คุณผู้ชมครับทันทีที่สิ้นเสียงเพลงเคารพธงชาติแล้วกลุ่มกาดอาสาของเวทีที่บริเวณฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตขณะนี้นำมวลชนไปปิดถนนปทุมธานีรังสิตฝั่งที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังพหลโยธินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยณขณะนี้นั้นมีการปิดการจราจรบริเวณจุดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เป็นการปิดเพียงจุดเดียวนะครับทั้งสามเส้นทางมุ่งหน้ากรุงเทพเข้าออกกรุงเทพนั้นยังคงสามารถสัญจรได้ตามปกติ
บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าไม่มีเวทีหลักนะครับแต่มีเวทีคู่ขนานของสองเวทีคือบริเวณไกลๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นเวทีของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนที่ทำการปราศัยอยู่บริเวณจุดนั้นโดยมีการรถมีการใช้รถบรรทุกเครื่องขยายเสียงติดตั้งบริเวณหัวถนนนะครับโดยมี

ที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตามที่แกนนำหลักนั้น
มีการยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาล

ถึงจะประกาศท่าทีและความเคลื่อนไหวออกมา
คุณผู้ชมครับกำลังตำรวจที่มาดูแลบริเวณจุดนี้
ไม่มีตำรวจควบคุมฝุงชนที่มาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
มีแต่ตำรวจทั้งเป็นตำรวจสายสืบเอง
รวมถึงตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ที่คอยมาดูแลความเรียบร้อย
โดยก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุมนั้น

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุฬา
ได้เดินทางมาพูดคุยกับแกนนำ
พร้อมแจ้งว่าการชุมนุมดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมาย
ฐานร่วมกันจัดการชุมนุมในลักษณะมั่วสุม
เสี่ยงให้ก่อให้เกิดการแพร่เชื้อโรค
ฝ่าฝืนคำสั่งการห้ามชุมนุม
ในขณะรวมถึงการประกาศพรกรฉุกเฉินนะครับ
รวมถึงการโฆษณาและใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งระหว่างที่ผู้กำกับมาชี้แจงกับกลุ่มแกนนำนั้น
กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็รับฟังอย่างสงบนะครับ
ไม่ได้มีอาการตอบโต้เจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
ซึ่งทางผู้ชุมนุมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
โดยไม่มีการกระทบกระทั่งกัน
เหนือจากการแจ้งการห้ามชุมนุมแล้วคุณผู้ชมครับ
ตำรวจยังนำหนังสือคำสั่งห้ามชุมนุมสาธารณะ
มาแจ้งแก่นางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดปฐุมธานี
ห้ามทำการชุมนุมในพื้นที่ด้วย
ซึ่งวันนี้ตัวของนางชนทิชาแจ้งเร็ว
ยังไม่มีการปรากฏตัวในวันนี้แต่อย่างใดนะครับ

ยังคงเป็นเวทีของแก่นนำแดงจังหวัดประทุมธานี
ที่ยังคงมีการปราศัยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยตอนนี้มีทางจานิวนั้นกำลังขึ้นปลาใสอยู่

ก็เป็นเวทีของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
ซึ่งณตอนนี้ยังคงมีประชาชนทยอยมาสมทบ
บริเวณจุดนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับและถึงแม้ว่าทางแกนนำหลักนั้น
จะยังไม่มีการชุมนุมในวันนี้
แต่บริเวณจุดนี้ยังคงมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
และยังไม่มีการประกาศว่าจะยุติการชุมในเมื่อไหร่
ทางตำรวจนั้นมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะว่า
ให้ยุติการชุมนุมในวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี